เจ้าของสวนปามในพื้นที่ประจวบคิริขันไปพบเศษซากกองไฟแล้วก็ยางรถยนต์อยู่หน้าบ้าน
เมื่อไปตรวจสอบพบว่ามีชิ้นส่วนคล้ายกับเศษกระดูกมนุษย์อยู่ในกองเพลิงด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบว่าชิ้นส่วนที่พบนั้นเป็นของมนุษย์หรือไม่
และถ้าเป็นมนุษย์นั้นใครเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายแล้วก็ฆ่าเผาอำพรางศพ

นี่เป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวสำหรับการไขปริศนาที่ตำรวจสภ.ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จะต้องพิสูจน์ว่าแท้ที่สุดแล้วเศษซากเท่าฐานที่ถูกเผาพร้อมยางรถยนต์นี้
มีชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์เจือปนอยู่ในกองนี้หรือไม่
แต่สำหรับนางสาวปรานีรอดไขเจ้าของสวนปามยืนยันว่า
กองเท่าฐานที่อยู่หน้าสวนของเขามีชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เจือปนอยู่ในนี้
เพราะขณะที่พบและเห็นวัตถุสีขาวคล้ายกระดูก
อีกทั้งสิ่งของภายในบ้านอย่างรถยนต์กระสอบปุ๋ยและเสื้อผ้าที่แขวนไว้ในบ้าน
ถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการจุดไฟไปแล้ว
นเขาก็บอกว่าเจอฟันแล้วเจอกระโหลกชิ้นเล็กๆมันไหม้จะหมดอะมันเป็นรูปร่าง กระดูกมันเป็นรูปร่างคน มันยาวอะ มันไม่เหมือนหมูไม่เหมือนหมามัน
ยาวมันยาวมันเหลือเศษยาวเรื่อยมา แล้วมันมาเนี้ยหัวมันอยู่ตรงนู้นขามันอยู่ตรงนี้
มันเป็นยาวไงเราก็ คงจะใกล้เคียง ถามคนแถวนี้ไม่มีใคร มาเขาบอกไม่มีเห็นแต่ฟันไฟ
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้เขาก็นึกเจ้าของเผาอะไร
เขาก็ว่าแค่นี้เขาก็ไม่ได้สนใจ
เพราะว่าฉันมาอยู่เนี่ยตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว
มันไม่เคยมีเรื่องพวกนี้ไงมันไม่มีใครฆ่าใครตายไงคนจะ
คนจะตายก็ตายเองแต่ฆ่าตายกันมันไม่มี
เด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กวัยรุ่นมันจะมาตีกันในซอยนี้มันก็ไม่มี
มันไม่มีปรากฏว่าใครจะมาฆ่ากันตายไง

ได้ทิ้งร่องรอยในการก่อเหตุเอาไว้
อย่างเช่นช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้าที่จะพบกองไฟ
มีชาวบ้านหลายคนให้ข้อมูลว่าเห็นคนแปลกหน้าสองคน
ตะเวนหาซื้อยางเก่าและน้ำมันเชื้อเพลิง
โดยจากการถามถ่ายคนแปลกหน้าทั้งสอง
บอกเพียงว่านำไปทำธุระส่วนตัว

แต่เวลาช่วงเย็นๆนะห้าหกโมง
เขามาข้อสื่อยางรถ ซ่องเซน
เดี๋ยวเขาเอาขึ้นรถไป
เราได้ถามไหมครับว่าเอาไปซื้อไปทำอะไร?
เขาบอกว่าเอาไปเอาไปใหญ่องค์

คนนั้นเราคุ้นหน้าไหมครับ?

ตัวยี่ห้ออะไรไม่ได้สังเกตไง
แม้ข้อมูลในพื้นที่อาจจะนำมาประกอบความน่าจะเป็น
เกี่ยวกับชิ้นส่วนแปลกปลอมที่เจือปนอยู่ในกองเท่าฐานนี้
แต่ถึงอย่างไรทางตำรวจสพทัพสแก่
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าชิ้นส่วนที่พบ

เพราะต้องรอแพทย์นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจสรุปผลการตรวจสอบ

ตำรวจยืนยันว่าในอำเภอทัพสแก่
ไม่ได้รับแจ้งบุคคลศูนย์หาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน